สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะฝนที่ตกในช่วงต้นฤดูแล้งยังไม่เพียงพอนะคะ
ต่อความต้องการของเกษตรกรค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องปรับตัวค่ะ
ต้องใช้พืชที่ใช้น้ำน้อยแล้วก็ระวังไฟป่า
จากฝีมือมนุษย์ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดค่ะ
คุณผู้ชมค่ะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
เช้าอากาศเย็นกลางวันอากาศร้อนจัดค่ะ
เกษตรกรควรควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนนะคะ

วัสดุคลุมดินป้องกันการระเหยของน้ำบริเวณหน้าดินนะคะ
และระวังไฟป่าจากน้ำมือของมนุษย์ค่ะ

อากาศร้อนปนฝนค่ะลมกระโชกแรง
เกษตรกรต้องระวังศัตรูพืชจำพวกน้อน

เกษตรกรใช้วัสดุคลุมดินกันด้วยค่ะ
ระวังไฟป่าจากน้ำมือของมนุษย์และก็คลื่นลมสงบค่ะ
ขณะที่ภาคใต้ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ
กษตรกรระวังศัตรูพืชจำพวกหนอน
และไฟป่าจากน้ำมือของมนุษย์คลื่นลมสงบเช่นเดียวกันค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดสายรุ้งบนฟ้าสวยงามแล้ว
สายรุ้งนะคะที่เกิดจากการตกกระทบของแสง

วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่อุทยานแห่งชาติประเทศสหรัฐอเมริกา

ในอุทยานแห่งชาติโยซิมิติค่ะ
ในรัฐแคลิฟอร์เนียของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญของสหรัฐค่ะ
มีเทือกเขาสลับซับซ้อนไปมาเป็นเอกลักษณ์ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ